เรื่องราวของแวดวงฟุตบอลไทยกันบ้างนะครับ
ล่าสุดนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย

จะพาไปเข้าพบกับนายกรัฐมนตรี
เพื่อขอความร่วมมือในการพัฒนาวงการฟุตบอลไทยครับ

ประธานสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติคนใหม่

ในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้
เพื่อร่วมฉลองครบรอบหนึ่งร้อยปีสมาคมกีฬาฟุตบอล

เพื่อขอโอกาสในการที่จะพาประธานฟีฟ่า

เพื่อที่จะพัฒนาวงการฟุตบอลไทยต่อไป

สมาคมจะขอรับการสนับสนุน

โดยไม่ใช้งบของแผ่นดินครับ
โดยอาจจะยอมเดินทางไปแข่งขันที่สนามของบุรีรำแทนการเล่นที่สนามของตัวเอง
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีแผนนะครับจะขอใช้สนามกีฬากลางจังหวัดพิจิตร
แต่ว่าสนามนั้นไม่ว่างในวันดังกล่าว
อย่างไรก็ตามครับยังต้องรอทางด้านสมาคมกีฬาฟุตบอลยืนยันเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ